ค่ะช่วงนี้ใครที่ดูอยู่ที่บ้านอยากจะให้หรี่ไฟลงนิดนึง

เออหลีไฟแล้วก็เปิดซาวตามมา
เด็กทุกคนจะมีตุ๊กตาแสนรักใช่ไหมคะเอาไว้กอดเอาไว้เล่น
แต่ถ้าตุ๊กตาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมยังจะกล้ากอดกล้าเล่นอีกไหมคะ
ดูสีแดงที่เราวง นี่ เดี๋ยวนี้เมืองไทยเหรอ
เมืองไทยค่ะคุณผู้ชม นี่ คุณเห็นไหม เฮ้ยทำไมมันขยับได้อะ คุณดูดีๆ เขาขยับเอง เขาขยับตัวเอง แล้วใครถ่ายคลิปไว้อะเขาตั้ง
มีคนตั้งกล้องถ่ายเอาไว้ค่ะเขาบอกว่านี่คือตุ๊กตาผีสิง
นั่งอยู่ดีวางเอาไว้ขยับหัวเองขยับตัวเอง

เราต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะคะ
ทีมข่าวบุกไปพิสูจน์เรื่องราวนี้กับนายรณสดมชาคริยรัตน์หรือว่าตั้ม

นายตั้มพาเราไปดูตุ๊กตาค่ะ

ผมสีออกน้ำตาลทอง

แก้มสีชมพูปากสีแดง
ใบหน้าส่วนหัวเนี่ยเป็นปูนหล่อก็เลยจะค่อนข้างหนัก
แต่ตัวเนี่ยเป็นนุ่นก็จะเบา

ตั้มบอกว่าตุ๊กตาตัวนี้ชื่อน้องเพลิงค่ะ
ตั้มได้มาจากตลาดโรงเกลือ

ก็ให้น้องเนี่ยเอาน้องเพลิงไปปรับแต่งหน้าใหม่

จะเอามาขายที่ร้านขายตุ๊กตาแนวสยองขวัญที่ตลาดนัดย่านรัชดา
ปรับแต่งหน้าให้น่ากลัวยังไม่พอ
ตั้มทำพิธีเชิญวิญญาณสัมภเวษีให้มาอยู่ในตัวน้องเพลิงด้วย
ก็นั่นไงตั้มค่ะพอทำเสร็จ ตั้มก็เอาน้องมาที่บ้าน
กะว่าพรุ่งนี้จะเอาไปขาย วางน้องเพลิงไว้บนหลังตู้
แต่พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าค่ะตั้มบอกว่าตั้มแปลกใจ
วางน้องเพลิงไว้ตู้ซ้ายแต่ตื่นเช้ามา
ทำไมน้องเพลิงย้ายไปนั่งอยู่บนตู้ขวา
ไม่เท่านั้นพอมีคนขอเช่าน้องเพลิงไปถ่ายรายการ
น้องเพลิงขยับตัวเอง
เลยต้องมีการไลฟ์พิสูจน์กันเขาบอกว่า
เห็นเป็นเงามาลากน้องเพลิงตกลงไปค่ะ

ชาวต่างชาติเนี่ยติดต่อขอซื้อน้องเพลิงในราคา สี่พันห้าร้อย บาท

ภาพที่เห็นจริงคือ

มีเงามาจากทางด้านขวาของโต๊ะ
ประมาณธมึนธมึนนิดหน่อยนะครับค่อนข้างใหญ่
หลังจากนั้นก็จะมีเสียงเดินตามมา
แล้วก็มีเดินแบบคล้ายคลานมาที่บริเวณหน้าโต๊ะ
ซึ่งตอนนั้นหน้าโต๊ะเรามีเทียนอยู่

ตุ๊กตาตัวนี้หลังจากที่มีเสียงเสร็จปุ๊บ
เหมือนถูกกระชากลุกขึ้นมาทับน้ำแดง
น้ำแดงหกลงมาทับเทียน

เนี่ยค่ะ พอ เรา ใช่อยากเห็นภาพ ที่เขาบอกว่าเห็นเป็นเงา โอ้ แต่อยากเห็น ภาพนั้นนะ เออ
พอเราได้คุยกับในตั้มเสร็จนี่เลยค่ะ คุณติผู้สื่อข่าวของเราบอก
ตั้มทำพิธีให้หน่อยได้ไหม ทำพิธีเหมือนวันที่ทำพิธีให้น้องเพอ อยากลอง
สัมภเวษีมาอยู่กับน้องเพลิงเนี่ยให้จุดทูปและอธิษฐานเลย
ลองของเหรอเขาบอกว่า ระหว่างจุดธูปนะหมาหอนด้วย
พอทำเสร็จปุ๊บทีมข่าวตั้งกล้องเอาไว้เลยเนี่ยค่ะ
ตั้งเอาไว้จับดูทุกนาที นี่ ลมพัด สิบนาทีแล้ว
มีหัวกระโหลกคาบทูบไว้ข้างด้วยเป็นพิธีของเขา
อ่าสิบเจ็ดนาทีผ่านไป เรารอจนยี่สิบนาทีค่ะ อืม
ก็นิ่งใช่ไหม ครับ น้องเพลิงไม่ขยับตัวเลย น้องเพลิงนิ่งมาก
จนเราต้องถามตั้มว่าตั้มเอาจริงเรื่องจริง
ตั้มเล่าขึ้นมาเพราะอยากให้คนรู้จักร้านตั้ม
จะได้มาซื้อสินค้าไอ้ตุ๊กตาหรือสิ่งของสยองขวาน
เอาดีตั้ม เป็นกุศโลบายหรือเปล่า
กุศโลบายใช้ไม่ได้เพราะว่ามันต้องเป็นกุศล
อันนี้มันไม่เป็น ค่ะเป็นอกุศโลบาย เออ
ตั้มบอกว่าเรื่องจริงเขาไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมา
เขาแค่พิสูจน์มันไม่ได้
ถามว่าถ้าผมจะไปโปรโมทหรือว่าเอ๊ะอะแบบเฮ้ยมาซื้อของร้านผมสิ
ทุกวันนี้ผมยังไม่ได้ขายดีเลย
ของที่ผมขายอยู่ทุกวันนี้ขายได้วันหนึ่งไม่ถึงพันบาท
ผมจะไปโปรโมทแล้วก็ก่อนนั้นหรือหลังจากนั้นจะไปโปรโมทเพื่ออะไร

แล้วก็ถ้าจะโปรโมทในลักษณะเป็นเรื่องผีผีสางที่ผมไม่ชอบ

แต่มันเป็นจังหวะที่แบบเห็นจากในคลิปจริงแล้วมันมีหลักฐาน
เราก็อยากจะเห็นคลิปนั้นจากตั้มเหมือนกันอ่าไม่เป็นไร
แต่เนี่ยอันนี้อันนี้คือคลิปที่เห็นเราก็เลยลองติดต่อไป
อย่างลูกค้าที่เคยเช่าน้องเพลิงไปถ่ายรายการแล้วบอกว่าน้องเพลิงขยับตัวเองอะค่ะ
บอกว่าเออเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าตกลงมันเป็นยังไงแบบไหน
เจ้าตัวไม่สะดวกนะคะเพราะว่าถ่ายรายการอยู่
แต่ว่านี่แหละค่ะคลิปที่ออกมาก็คือคลิปนี้แหละที่เขาถูกแชร์กันในโซเชียลเยอะว่า
เพลิงขยับตัวได้เอง
แต่ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหัวน้องที่เป็นปูนหล่อมันหนักหรือเปล่า
วางอยู่ปุ๊บมันก็เลยเหมือนแบบเทน้ำหนักลงมา
อะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่เพลิงใช่ไหม ไม่ใช่ ตกใจ
นี่ความเชื่อสู่บุคคลนะใครชอบของแนวนี้ก็ลองไปพิสูจน์ดู
คือยังไงคือให้ซื้อน้องเพลิงไปอยู่ที่บ้าน